เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินเนี่ยตำรวจก็ยังเร่งติดตามหาตัวคนร้ายอยู่นะฮะ
คดีที่พ่อค้าขายอาหารในวิทยาลัยอาชีวะที่สุรินถูกฆ่าปาดคออย่างโหดเยี่ยม
นี่ฮะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในบ้านพักนะครับ
แต่ว่าส่วนที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นส่วนกระท่อมในบ้านพัก
ในพื้นที่ตำบลตรำดมอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสามห้ามิถุนายน
ผู้ตายชื่อนายหันศาวิบูรเพ็งอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
มีอาชีพขายอาหารอยู่ในวิทยาลัยอาชีวะสุรินนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ตลอดทั้งวันที่ผ่านมา

เจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วยจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ลงพื้นที่กันไปช่วยกันดำน้ำงมหาหลักฐาน
ที่คาดว่าคนร้ายตอนที่ปาดคอเขาแล้ว
นะครับอาจจะปามีดทิ้งลงสระน้ำแห่งนี้ก็ได้ เป็นสระสาธารณะประจำหมู่บ้านตะรำดมเนี่ยฮะ ความจริงก็งมหากันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับยังไม่เจอนะครับวันนี้ก็นำกำลังพลสิบนายค้นหานะ สระน้ำแห่งนี้เป็นสระน้ำแหล่งที่ห้าแล้วนะครับ
ช่วยกันค้นหาหลังจากเมื่อวานนี้ก็งมค้นหาที่สระน้ำรอบบ้านผู้ตาย
แต่ก็ไม่เจอโอ้โหแต่มันก็ยากอะ
ถ้าใช้มีดเนี่ยนะโอ้โหแล้วเครื่องลงสระน้ำไปเล่มหนึ่ง
แล้วสระน้ำสระใหญ่อะค่ะ เห็นไหม หลายสระด้วยนะครับ
รอบบ้านผู้ตายก็หาไปแล้วก็ไม่เจอวันนี้ก็มาอีก
เป็นสระสาธารณะในตำบลก็ไม่เจอนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่า
แผนการค้นหาจะระดมกำลังค้นหาไปทุกมุมของสระน้ำ
ระยะห่างจากฝั่งห้าถึงหกเมตรตามที่คาดว่าถ้าเครื่องไปเนี่ย
น่าจะห่างจากฝั่งสักห้าถึงหกเมตร แต่พอไปงมแล้วเจอแต่กิ่งไม้นะ
ซึ่งมันเป็นอุปสรรควันหนึ่งก็ค้นหาเนี่ย
ก็ตั้งแต่เช้าถึงสี่โมงเย็นนะก็จะหาไปนะฮะ
จนกว่าจะเจอหลักฐานนะครับทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำ
ช่วยค้นหาของกลางจะเป็นมีดหรือเสือหรือเป็นวัตถุอะไร
หลายอย่างที่ที่สามารถ มาเป็นข้อพิสูจน์ได้นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นสระที่ที่ห้าแล้วเนอะอันนี้สระที่ห้า
สระที่ห้าของตั้งแต่เมื่อวานนะครับตั้งแต่เมื่อวานอันนี้เป็นสระที่ห้า
ก็เดี๋ยวจะวนไปทางนู้นอีกตอนนี้เราเล่นตะเข็บแถวนี้หมดแล้ว
ครับไม่ไม่เกินห้าเมตรหกเมตรครับผมระยะจากฝั่งนะครับ
ระยะจากฝั่ง เพราะมันมันก็หลายสระเราไม่รู้ว่าเขาจะทิ้งที่ไหนหลักฐานอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันยังไม่มีหลักฐานอะไรมาเลยไม่มีเบาะแสอะไรด้วย
เราก็มาเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรนะครับ
ขณะที่นายจำนงนะครับพี่ชายของนายหันศาที่เสียชีวิตเนี่ยบอกว่า
ห้าวันที่แล้วนะครับหลังจากห้าวันแล้วนะครับหลังจากน้องชายถูกฆาตกรรม
แต่คนร้ายยังลอยนวลเหตุการณ์เกิดขึ้นห้ามิถุนายนนะครับ
ตอนนี้ญาติญาติต่างตั้งข้อสงสัยถึงมูลเหตุการลงมืออย่างโหดเยี่ยม
บุคคลที่ญาติญาติสงสัยนะ ก็ ญาติญาติบอกว่าน้องชายเนี่ยเป็นคนไม่เคยมีเรื่องกับใครนะ
พูดจาดีไม่ทะเลาะเบาะแว้งกับใคร ญาติญาติก็เลยคิดไม่ออก
ว่าใครจะเป็นคนบุกเข้ามาในบ้านของน้องชายยามวิการ
แล้วมาฆ่าแบบโหดเยี่ยมแบบนี้ แถมยังเก็บหลักฐานได้อย่างแนบเนียนขนาดนี้
คือเราสงสัยแล้วว่า บุคคลคนนั้นหรือ คนในใครก็แล้วแต่
แต่เราก็ยังไม่ได้รู้ว่าบุคคลนั้นเป็นคนกระทำเพียงแต่เป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ
ยังมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ก่อนวันที่น้องชายผมถูกฆาตกรรมนะครับ
ก็คือจะมีญาติของอาจารย์คนหนึ่งที่เป็นคนสวนนะครับ

คือเป็นวันเขาถือว่าเป็นวันเดียวกันนะครับ
ในช่วง ก่อนค่ำนะครับ

ประเด็นที่สามคือ หลานชายนะครับ
ก็ถือเป็นเครือญาตินะครับที่ว่าหายตัวไป
วันนั้นก็มา มาประจวบเหมาะกับวัน วันที่น้องชายผมโดนฆาตกรรมนะครับ
ถ้าฟังจากที่พี่ชายของนายหันศาผู้เสียชีวิตเขาสงสัยเนี่ยนะครับ
เขาก็มองว่าในบ้านมีใครอยู่กี่คน

นอกจาก ครอบครัวที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะฮะ
ก็ยังมีคนที่เข้ามาอีกคนนึงนะครับ
ครอบครัวของนายหันศาวิบูรเพ็งผู้ตายเนี่ยเขาอยู่กันห้าคนนะครับ

มีนางสายแก้วที่เป็นภรรยา

คนนี้อยู่บ้านหลังใหญ่
พื้นที่บ้านเขาก็เป็นแบบนี้นะครับ
แล้วมีนายมาโนธอายุหกสิบปีเป็นครูเกษียณที่เขาสนิทกับครอบครัวนี้

แต่เขาอยู่อีกหลังนึงเป็นบ้านหลังเล็กแยกอยู่อีกหลังหนึ่ง
ห่างจากบ้านหลังใหญ่อยู่นะครับ
ทั้งสี่คนเขาก็อาศัยอยู่บ้านหลังใหญ่นะ

แล้วก็มีเรื่องของการทำสวนเกษตรแบบผสมผสานอยู่ในพื้นที่บ้าน
วันเกิดเหตุเนี่ยตามคำบอกเล่าของคนในบ้านนะครับ
วันเกิดเหตุก็คือห้ามิถุนายนตอนค่ำ
คนนี้ ก็คือ สี่คนของครอบครัวกับนายมาโนธที่มาอาศัยอยู่ด้วย
เขาก็นั่งดูทีวีกันอยู่ในบ้าน
ส่วนนายหันศาผู้ตายนะครับ
หลังจากที่กินอาหารค่ำเสร็จอะไรเสร็จ
ออกไปนั่งที่กระท่อมหลังบ้านนะ
เหลือแค่ภรรยาลูกชายลูกสาวนายมาโนธดูทีวีอยู่ในบ้าน
หันศาไปนั่งกระท่อมบริเวณสวนครัวแบบผสม
สวนครัวเกษตรผสมผสานนะครับ
ห่างจากตัวบ้านสักห้าสิบเมตร
คนในบ้านบอกว่าดูทีวีเสร็จก็เข้านอน
ไม่มีใครเอกใจว่าผู้ตายยังไม่ได้กลับเข้าบ้าน
จนตีสามนายมาโนธบอกว่าตื่น
เพราะต้องไปทำสวนก็ไปเห็น
หันศายังนอนอยู่ที่สาราท้ายสวน
ก็ไปเรียกนะ แล้วพอไปดู
อ้าวพบว่าเสียชีวิตแล้ว
นี่ฮะ ตีสามนะครับ
นายจำนงนะครับ ได้ชี้แจงประเด็น
ลักษณะนิสัยส่วนตัวของน้องชายว่าน้องชายเนี่ย
ความจริงแล้วเขาก็มี
ลักษณะนิสัย ออกจะไปทาง
เหมือนกับผู้หญิงตุ้งติ้งตุ้งติ้ง

อาชีวะสุรินก็ไม่ได้คบใครเป็นแฟนอะไรพวกนี้นะ

เขาเป็นแค่ลักษณะท่าทางนะที่พี่ชายบอก
เวลาไปขายก๋วยเตี๋ยวที่อาชีวะสุรินเนี่ย
ไม่ได้เจอใครไม่ได้คบหายุ่งเกี่ยวอะไรกับใคร

แต่ช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้าระบาดไม่ได้ไปขายก๋วยเตี๋ยวที่อาชีวะสุรินทร์
ก็เลยมาอยู่ที่บ้านอยู่ได้สองเดือนแล้ว
ก็ไม่แน่ใจว่าน้องชายจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในครอบครัวหรือเปล่า
เพราะน้องชายไม่เคยเล่าให้ฟัง
แต่ญาติทุกคนจะทราบดีว่าครอบครัวของน้องชายเขามีความสัมพันธ์อยู่กันอย่างไร
แล้วน้องชายอยู่ในบ้านเนี่ยอยู่ในสถานะอะไร
แต่เรื่องนี้พี่ชายของผู้ตายบอกว่าเขาไม่สามารถบอกได้
เอาเป็นว่าในบ้านของน้องชายเนี่ย
น้องชายเขาอยู่ในสถานะแบบจำยอม
จากครูเมื่อประมาณปีห้าเจ็ดห้าแปดนะครับ

ที่บ้านของน้องชายเลยนะครับ
มาก็ทำสวนทำ พืชผักสวนครัวนะครับ
ตั้งแต่นั้นมาก็สี่ห้าหกปีเนอะ
ถ้าถามว่ามันผิดไหมจากจารีสประเพณีมันผิดแน่นอน
แล้วการอยู่ร่วมกันเนี่ยหนึ่งสามีภรรยาใช่ไหม สาม คนที่ไม่ใช่เครือญาติใช่ไหม

แพ้ทางหรือเปล่าถ้าเป็นนักมวยคือแพ้ทางนะครับ
เพราะว่าน้องชายผมนี่เป็นคนที่พูดน้อย และไม่อยากจะเถียง ใช่ไหม
ไม่อยากจะเถียงไม่อยากให้มีปัญหาครอบครัวตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับ
ก็เลยเป็นภาวะจำยอมถือว่าเป็นภาวะจำยอม
ส่วนตัวคนที่เข้ามาอยู่ร่วมกับครอบครัวด้วยนะครับที่ชื่อว่านายมาโนธที่เป็นครูที่เออรี่ที่เกษียณอะไรมาแล้วที่พี่ชายเล่าให้ฟังเนี่ย
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะครับก็กลับไปอยู่บ้านตัวเองอีกอำเภอหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ได้มาที่บ้านที่เกิดเหตุอีกเลยนะครับ
ก็เขาบอกว่าเขาก็จะมาเวลาที่ตำรวจประสานให้มาให้ปากคำให้ข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับ
ประเด็นที่ชาวบ้านตั้งข้อสงสัยก็คือว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยมีวัยรุ่นคนหนึ่งอายุยี่สิบหกปีในหมู่บ้านหายไปจากหมู่บ้านมันจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือเปล่า
คุณพัชรวรินทร์พัชรประพานันท์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปสอบถามแม่ของวัยรุ่นชายคนนี้ เขาชี้แจงว่าหลังจากที่ลูกหายไปจากบ้านเนี่ยก็ประกาศตามหาลูกชายผ่านทาง เฟซบุ๊กนะ
จนมีคนไปเจอว่าลูกชายเดินออกจากหมู่บ้านไปไกลเกือบสี่สิบกิโลเมตร ไปอยู่ริมถนนทางเข้าอำเภอเมืองสุรินทร์ ก็ตามไปแล้วก็ไปถามลูกชายว่าเดินไปไหนนะลูกชายบอกว่า ไม่รู้ว่าเดินไปไหนนะ แต่จะไปหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เธอยอมรับว่าลูกชายมีอาการเบลอนะครับหลังจากหลายปีที่ผ่านมาลูกเคยเสพยาลูกเคยเสพยาเสพติด ทำให้มีผลกระทบกระเทือนต่อสมองแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์ที่ชาวบ้านเรียกว่าของเข้าตัว
ทุกวันพระใหญ่ลูกชายจะมีอาการเบลอ ไม่เป็นตัวของตัวเอง เดินออกจากบ้านโดยไม่มีสติ แล้วในคืนวันเกิดเหตุ ห้ามิถุนายนเป็นวันพระ ทำให้ลูกมีอาการเบลอเดินออกจากบ้านโดยไร้สติไม่รู้จุดหมายไม่เป็นตัวของตัวเองทำให้ชาวบ้านตั้งข้อสงสัยในตัวลูกชายของเธอซึ่งเธอยืนยันว่าลูกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะลูก
ไม่ได้สนิทสนมกับผู้ตาย ตำรวจได้นำเสื้อผ้าหลักฐานต่างๆของลูกชายไปตรวจสอบแล้วไม่พบ ดี เอ็น เอ อะไรของผู้ตายนะครับก็เลยอยากชี้แจงอยากขอความเป็นธรรมด้วยว่าลูกของเธอไม่เกี่ยวข้องกับคดีที่เกิดขึ้น
ก็ไม่เคยไปมีแต่วันนั้นแหละที่วันพระเขาเดินไปทางนู้น
ประจวบเหมาะกับเส้นตรงนี้เนี่ยเส้นถนนตรงที่น้องมาเมื่อกี้เนอะ
นั่นแหละเส้นนั้นแหละแล้วคนเขาก็เห็นเขาก็เลยสงสัยว่าเป็นมันอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่บางคนก็บอกว่ามันเป็นคนทำแต่พี่ไม่เชื่อว่ามันเป็นคนทำนะ
วันนี้ที่บ้านก็ยังมีญาติญาติมาช่วยกันเก็บข้าวของนะครับแล้วก็มาถามถ่ายถึง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภรรยาของผู้ตายก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจนะครับ
พิสูจน์หลักฐานก็ยังคงลงพื้นที่หาหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดี
เพื่อรวบรวมในการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายนะครับ
ภูมิกับการสพลำดวนบอกว่าตำรวจเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็พยานแวดล้อมต่างมาสอบปากคำแล้ว
แต่ตอนนี้ ยังไม่พบพิรุษนะฮะ